เอาคุณผู้ชมคะถ้าเข้าไปดูในโลกโซเชียลนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเฟซบุ๊กก่อดีทวิตเตอร์ก่อดี
แฮชแท็กผีน้อยเนี่ยพุ่งปรี๊ดขึ้นไปทะยานอันดับหนึ่งเลย
คนพูดถึงเรื่องนี้กันเยอะมากส่วนใหญ่ก็อะ
ตำหนิติเตียนบางคนถึงขั้นประนามหยามเหยียดก็มี
จนกระทั่งกลุ่มผีน้อยที่เขาเรียกตัวเองด้วยนะ
ว่าผีน้อยนี่แหละทนไม่ไหวออกมาโต้กลับเหมือนกัน
ก็เลยกลายเป็นประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นในโซเชียลนะคะ
มีการตั้งคำถามเลยว่าจิตสำนึกของคุณยังมีอยู่ไหมเดี๋ยวให้คุณผู้ชมลองฟังคลิปคลิปนี้ก่อน เรามาทำงาน
อ่ะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมลองฟังคลิปนี้ก่อน
คุณเหรอคุณถึงวีนฉันเนี่ยเป็นอะไรเป็นบ้าเหรอ
เกี่ยวกับอะไรโคโรนาโคโรนาเขาก็อยาก
อะถ้าเป็นโคโรนาจริงๆเขาก็อยากกลับไปตายที่บ้านเกิดคุณ
อ่าเวลาคุณไปเมืองนอกเมืองนา คุณเป็นโรค อะไรอะ
คุณกลับบ้านไหม คุณอยากไปตายที่บ้านไหม

คุณผู้ชมต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้ยาวกว่านี้นะคะ
แต่ว่าขอปล่อยเลือกปล่อยมาแค่บางช่วงเท่านั้น
หลายคนบอกโอ้โหฟังคลิปนี้แล้วเอามือจับขมับเลยค่ะ
เส้นเลือดเต้นตุ๊บเลย

คือจริงต้องบอกว่าเป็นถ้อยคำที่ดูเด็ดเผ็ดมันจริงนะคะ
เป็นสมาชิกเฟซบุ๊คที่ใช้ชื่อว่าวุ้นสิริระดา
แล้วก็มีแคปชั่นอย่างดุเดือดเลยเขียนบอกว่า

สารแนนักวงเล็บอีพวกโลกสวย

หลังจากที่คลิปนี้เผยแพร่ออกไปโอ้โหคนแชร์ต่อเพียบ
ชาวโซเชียลเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ในเพจนี้ที่แชร์คลิปนี้กันเยอะมาก
หลายคนบอกแหมไม่ใช่พวกนี้หรอกเหรอ
ทำให้คนไทยที่อยากไปเที่ยวเกาหลีแบบถูกต้อง
ต้องมีปัญหาเรื่องการเข้าประเทศ
บางคนก็บอกว่าตากะคนเห็นแก่ตัวจริง
อีกคนนึงบอกประเด็นคือไปแบบผิดกฎหมาย
และอยากมาตายที่บ้านไม่ว่านะแต่มาแล้วจะพาคนอื่นตายด้วยไง
กักตัวเองอยู่บ้านทำได้จริงหรือเปล่าล่ะ

ส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างที่จะตำหนิไปในแง่ของ
เรียกว่าอะไรดีล่ะทัศนคติตักกะความคิด
ดังอย่างอีเจี๊ยบเรียบด่วนก็ออกมาแสดงความเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้เหมือนกันนะคะ
โดยบอกว่าทำไมต้องรังเกียจผีน้อย
พวกเราไปสร้างความเดือดร้อนอะไรให้คนไทย
การที่ผีน้อยแต่ละคนออกมาเถียง
เอาจริงอีเจี๊ยบพูดบอกว่า
ที่น่ากลัวกว่าไวรัสก็ตักกะและจิตสำนึกของพวกคุณนี่แหละ
ตะกะแบบนี้ใครเขาจะเชื่อว่ามีจิตสำนึกรับผิดชอบพอที่จะกักตัวเอง
เจี๊ยบเรียบด่วนบอกเลยว่าไม่เชื่อ
ซึ่งคอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็มีความเห็นไปในทิศทางเดียวกัน
เอาแบบนี้นะคุณผู้ชมคือจะว่ายังไงดีล่ะ

เราก็ควรจะช่วยเหลือเพื่อนร่วมประเทศเรา

ตอนนี้มันเป็นสถานการณ์ที่มันควรจะต้องช่วยเหลือกันแหละ
แต่กลับมาแล้วอย่างที่บอกคุณต้องใส่จิตสำนึกเยอะเลยว่า
หนึ่งคุณต้องกักตัวเองเพราะคุณมาจากประเทศที่สุ่มเสี่ยงมาก
และที่สำคัญรัฐบาลต้องมีมาตรการเด็ดขาดในการกักตัว

คนที่เดินทางกลับมาจากประเทศสุ่มเสี่ยงแบบนี้

คือกักตัวเขาไม่ให้เขาได้ไปพบเจอกับครอบครัวเลย
เพราะว่ามันอันตรายเขาอาจจะแพร่เชื้อได้
อันนี้คือรัฐบาลต้องเข้ามามีส่วนหนักเลยนะคะ

ก็มีคำสั่งออกมาแล้วว่าให้กักตัวแบบกักตัวเอาไว้เลย
มีรายงานว่า สิบเก้า คนมีไข้แต่ว่าตรวจแล้วไม่พบเชื้อ
เพราะฉะนั้นคือถ้าคุณจะขอความช่วยเหลือทางประเทศให้รับคุณกลับมา
คุณต้องเข้าใจด้วยนะว่าถ้าคุณไปแบบผิดกฎหมาย
คุณทำผิดคุณต้องรู้ตัวก่อนว่าสิ่งที่คุณทำมันผิด
แต่ณตอนนี้เราต้องร่วมด้วยช่วยกันก่อน

ที่จะต้องช่วยกันควบคุมไม่ให้โรคนี้
มันแพร่ระบาดในประเทศเรามากกว่านี้
เรื่องนี้สำคัญมากกับเรื่องของการแพร่ระบาดของโรค
เพราะว่าถ้าเกิดมันเข้ามาแล้วแล้วมีคนติดมากกว่านี้
มันจะเอาไม่อยู่เอาไม่อยู่นะฮะ